นิวส์โชว์อยากให้คุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ในต่างประเทศกันหน่อย

ศรีลังกาค่ะพี่อุ๋ยเห็นภาพข่าวใช่ไหมคะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เขาบอกศรีลังกาเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ในประเทศ

ใช่ค่ะวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้เขาถือว่าแย่ที่สุด
นับตั้งแต่ศรีลังกาได้รับเอกราชมาจากอังกฤษเลยนะคะพี่อุ๋ย
แล้วมันหนักมากแล้วรัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้เขาได้สักที

มันกลายเป็นปัญหาที่กลายเป็นผลพวงตามมาแบบต่อเนื่องมาก
ผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ผู้นำของเขาเคยประกาศว่า
ใช่แล้วประเทศของเขาตอนนี้เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนล้มละลาย

แต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เหมือนเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

ใช่ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะคือภาพเมื่อวันเสาร์มันเป็นภาพที่น่าตกใจมาก
แล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่ของโลกเลยนะคะ
สื่อต่างชาติก็นำเสนอข่าวนี้ค่ะ
ก็คือวิกฤตเศรษฐกิจที่ศรีลังกา
ต้องบอกเลยว่าเมื่อวันเสาร์คุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพแล้วล่ะ
ประชาชนชาวศรีลังกาที่เป็นกลุ่มผู้ประท้วงเนี่ยค่ะ
บุกเข้าไปในธรรมเนียบที่พักประธานาธิบดีของที่ศรีลังกานะคะ
เนี่ยบุกเข้าไปโอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
เข้าไปอยู่ในสระว่ายน้ำในที่พักในที่ทำงานแล้วยึดอยู่แบบนั้นค่ะนี่ค่ะ
คือประชาชนเขาไม่พอใจ การบริหารงานของรัฐบาลศรีลังกา
เขาบุกเข้าไปเห็นไหมคะไปใช้สระว่ายน้ำไปนอนบนเตียงนอนนี่
แค่นี้ไม่พอคุณผู้ชมค่ะ
กลุ่มผู้ประท้วงชาวศรีลังกาเผาบ้านพักของนายกรัฐมนตรีรานิลวิกรมสิงเห
เผาเลยนะคะนี่ค่ะภาพการเผาบ้านพัก
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วทางรัฐบาลจะทำยังไงต่อ
คือล่าสุดตอนนี้เนี่ยค่ะประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีของศรีลังกา
เขาประกาศลาออกแล้วเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ
เขาบอกว่าจะมีการลาออกวันพุธนี้ สิบสาม กรกฎาคมนี้จะลาออกทั้งคู่เลย
ประธานาธิบดีโกตาบายาราชปักษาและนายกรัฐมนตรีรานิลวิกรมสิงเห
แต่เขาประกาศลาออกประชาชนชาวศรีลังกาเขาบอกว่า
รอก่อนถึงแม้ว่าจะประกาศลาออกแล้วเนี่ยเขาจะยังอยู่ในธรรมเนียบประธานาธิบดีนะคะ
รอไปจนกว่าวันพุธค่ะจนกว่าจะออกไปจากตำแหน่งแล้วจริง
แต่ทีนี้ไอ้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจในศรีลังกามันไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อเร็วๆนี้
ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ
คือจริงแล้วย้อนกลับไปช่วงวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
ประธานาธิบดีของศรีลังกาเขาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ
เพราะว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ประชาชนเขาไม่พอใจ
กับการบริหารงานของรัฐบาลในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจนี่แหละ
เขาก็ลุกฮือขึ้นมามีประท้วงกันแล้วช่วงวันที่หนึ่งเมษายน
วันถัดมานายกรัฐมนตรีมหินทาราชปรักษา
พี่ชายของประธานาธิบดีลาออกจากตำแหน่งนะคะ
รานิววิกรมสิงเหก็เลยเข้ามารับตำแหน่งแทน
คุณผู้ชมค่ะคือก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีกับประธานาธิบดีเป็นพี่น้องกัน
อันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นปัญหาที่ประชาชนเขาไม่พอใจ
รัฐมนตรีหลายตำแหน่งก็พากันลาออกค่ะ
ขุนคลังคนใหม่ที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งก็ลาออกค่ะ
เดี๋ยวจะกู้เงินมามาเสริมสภาพคล่อง
หลังจากเงินทุนสำรองในประเทศจะหมดลง
แต่มันก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
นำมาซึ่งการลุกคือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำที่ศรีลังกาหลายฝ่ายมองเลยว่ามันเลวร้ายที่สุด
นับตั้งแต่ศรีลังกาได้รับเอกราชจากอังกฤษเมื่อปี สองพัน
สาเหตุสำคัญคือปัญหาขาดแคลนเงินทุนสำรองระหว่างประเทศค่ะ
ศรีลังกาก็เลยไม่มีเงินในการนำเข้าสินค้าจำเป็นจากต่างประเทศคุณผู้ชมเห็นภาพนี้ใช่ไหมคะ
นี่คือแก๊สหุงต้มราคามันแพงมาก คือศรีลังกาไม่มีเงินไม่มีเงินที่จะนำเข้าเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิง
ก๊าซหุงต้มเนี่ยมันแพงจนคนต้องไปต่อแถวเติมก๊าซหุงต้มแบบนี้ค่ะ อาหารก็ขาดแคลนนะคะ ยารักษาโรคก็ขาดแคลนนะคะ แล้วอาหารขาดแคลนถึงขั้นไหนรู้ไหมคะ
รัฐบาลศรีลังกาบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ประชาชนชาวศรีลังกาที่ทำงานกันอยู่ในเมืองอะกลับบ้านเลย กลับภูมิลำเนาเลยไปปลูกผักปลูกอะไรกินกัน เพราะว่าไม่มีอาหารแล้ว ส่วนเรื่องของไฟฟ้าไฟฟ้าก็ดับ ไฟฟ้าเขาดับกันเป็นครึ่งค่อนวันเลยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วทีเนี้ยปัญหามันเกิดขึ้นเป็นห่วงโซ่มากๆ มันแก้ปัญหาไม่ได้สักทีนี่คือภาพการจลาจลที่เกิดขึ้น ตั้งแต่เมื่อช่วงเดือน

ยังไงน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลไม่ขายให้กับประชาชนทั่วไปเลยนะคะเป็นเวลาสองสัปดาห์เขาบอกว่าจะเก็บน้ำมันเหล่านี้เอาไว้ใช้ในส่วนของรถโดยสารสาธารณะรถฉุกเฉินรถกู้ชีพรถกู้ภัย มันเกิดอะไรขึ้นคะประชาชนเขาเลยไม่พอใจว่าอ้าวแล้วสองสัปดาห์ที่เขาไม่สามารถเติมน้ำมันอะไรได้เลยเขาจะทำยังไงได้บ้างทีเนี้ยทางรัฐบาลศรีลังกาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปคุยขอซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงราคาถูกจากต่างประเทศ
เขาไปคุยกับรัสเซียมาแล้วนะคะ แต่คุยไม่เป็นผลค่ะ ไม่เป็นผล ปัญหามันเป็นผลพวงหนักมาก ทีเนี้ยเรื่องของเงินสำรองระหว่างประเทศ ศรีลังกาเขาขาดแคลนเงิน ทำให้ผิดนัดชำระหนี้ต่างประเทศศรีลังกากู้เงินจากต่างประเทศเนี่ยค่ะ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไม่มีเงินไปคืนเขาค่ะ ไปกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ เพื่อมาชำระหนี้ ปัญหามันเลยยิ่งเป็น
ห่วงโซ่ ที่ผ่านมารัฐบาลของประธานาธิบดีราชปักษานะคะ บอกเลยว่า วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับศรีลังกาเนี่ยประธานาธิบดีเขาโทษเรื่องของโควิด สิบเก้า
คนไม่เดินทางมาท่องเที่ยวและรัฐบาลก็ต้องนำเงินในประเทศ
ไปช่วยเรื่องของหาวัคซีนมาให้กับประชาชน
เรื่องของการดูแลคนเจ็บไข้ได้ป่วย
แต่ชาวบ้านประชาชนในศรีลังกาบอกว่ามันไม่ใช่หรอก
จะไปโทษโควิด สิบเก้า อย่างเดียวมันไม่ได้
ต้องโทษนโยบายทางด้านการเงินการคลังทางเศรษฐกิจของศรีลังกาด้วย
เพราะว่าศรีลังกาเขามีนโยบายแบบนี้นะคะลดภาษีค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันนี้คือปัญหาหลัก
บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นว่าเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ
ประธานาธิบดีโกตาบายาราชปรักษา
อดีตนายกรัฐมนตรีมหินทาราชปักษาเขาเป็นพี่น้องกัน
นี่นะคะทีนี้ถ้ามองย้อนกลับไป
ช่วงหลังสิ้นสุดสงครามกลางเมืองปี สองพันห้าร้อย
ศรีลังกาเขาเลือกที่จะให้ความสำคัญกับการจัดหาสินค้า
ให้แก่ตลาดภายในประเทศ
เขาไม่บุกเปิดตลาดใหม่เลย
เขาไม่ทำการค้าระหว่างประเทศเลย

คือปัจจุบันนี้ศรีลังกามีอัตราการนำเข้าสินค้า
มูลค่ากว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ

ทำให้เงินทุนสำรองระหว่างประเทศลดน้อยลง
คุณผู้ชมคะลองดูข้อมูลนิดนึงค่ะ
มีข้อมูลเมื่อช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อย
ช่วงนั้นเนี่ยวิกฤตโควิดสิบเก้ายังไม่ได้มาเท่าไหร่นะคะนี่ค่ะ
ช่วงกลางเดือนมีนาคมปี สองพันห้า
มันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ
เงินทุนสำรองลดลงเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ

ปัจจุบันเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ
เหลือเพียง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น
เงินทุนสำรองเหลือน้อยแบบนี้แน่นอน

คือรัฐบาลก่อนหนี้หลายอย่างที่มันไม่จำเป็นนะคะ
เช่นมีการก่อนหนี้เรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
ในประเทศศรีลังกาก็เป็นหนี้จีนนะคะ
คือคนในประเทศเขามองว่าบางอย่างเนี่ย
มันไม่จำเป็นมันเกินความจำเป็น
มันยังไม่จำเป็นต้องทำถูกวิจารณ์หนักมากค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมันมีอีกประเด็นนึง

คือช่วงต้นปีหกสี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือศรีลังกาเนี่ยก็จะจำกัดการใช้เงินสกุลต่างประเทศ
เขาห้ามนำเข้าปุ๋ยเคมี
เกษตรกรต้องใช้ปุ๋ยอินซีในท้องถิ่นแทน

ผลผลิตทางการเกษตรมันแย่เลยค่ะ

กลายเป็นว่าก็ต้องไปนำเข้าอาหารจากต่างประเทศเข้ามา
ท้ายที่สุดมาตรการแบนการนำเข้าปุ๋ยเคมี
ต้องยกเลิกไปปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วอะค่ะ
เลยเกิดการประท้วงตามมาอย่างรุนแรงอีกนะคะ

กลายเป็นว่าสินค้าสำคัญของศรีลังกาอย่างชาอย่างยาง
มันส่งออกไม่ได้มันปลูกไม่ดี
มันส่งผลกระทบเป็นห่วงโซ่มากเลยนะคะ
ทีนี้วิกฤตเหล่านี้มันยังต้องตามต่อค่ะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะไม่แน่ใจว่าการลาออกของประธานาธิบดี

มีนโยบายทางด้านการเงินการคลังเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปยังไง
จะฟื้นฟูเศรษฐกิจได้มากกว่าเดิมที่เป็นอยู่หรือเปล่า

ดูแล้ววิกฤตครั้งนี้ของศรีลังกาไม่ง่ายนะฮะ

ต่อให้ได้ผู้นำใหม่ก็ไม่ใช่ง่ายนะฮะ